เป็นศึกสภายกที่สองก็คือย้ำว่าเป็นวาระสำคัญคือการเลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งและคนที่สอง
เริ่มการประชุมน่าจะเริ่มแล้วนะเก้าโมงตรงแล้วนะคะตอนนี้
สิ่งที่ต้องจับตาคือคะแนนค่ะคะแนนการลงมติเนี่ยคือฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทย
คะแนนมันสูสีกันมากเลยดูตั้งแต่เมื่อวานสองสองสองเรื่องที่เขาลงมติไปห่างกันนิดเดียวนะคะ
ส่วนฝากฝั่งไหนจะเสนอชื่อใครบ้างวันนี้เรามีรายงานสดนะคะจากที่ประชุมนะคะ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสภาชั่วคราวนะคะ
ค่ะวาระสำคัญอีกหนึ่งวาระ
ก็คือการเลือกรองประธานสภาผู้แทน
ออดในห้องประชุมได้มีการกดเรียกสมาชิกให้เข้าห้องประชุมแล้วนะคะ
ส่วนนายชัยชิดชอบที่ผู้ที่ทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนรัศดรชั่วคราว
ก็กำลังจะเดินทางมาถึงที่หอประชุมอาคารทีโอทีค่ะ
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่เช้านะคะก็มีบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ทยอยเดินทางมาเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในวันนี้ค่ะ
ตั้งแต่เช้านะคะบรรยากาศที่หอประชุมทีโอทีแห่งนี้นะคะ
สอสอจากพักการเมืองต่างก็ได้ทยอยเดินทางมา
เพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมนะคะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ
การประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้นะคะ
บุคคลที่ทำหน้าที่ประธานสภาก็ยังคงเป็นนายชายชิดชอบ
เนื่องจากนายชวนหลีกภัยที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรไปเมื่อวานนี้นะคะ
ยังไม่ได้รับการปลดกล้าวปลดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ
โดยวาระสำคัญก็คือการเลือกรองประธานอีกสองคนท่ามกลางการแข่งชิงตำแหน่งจากสองขั้วการเมืองค่ะ
ขณะที่นางสาวพันนิกาวานิชนะคะโฆษกพักอนาคตใหม่ก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวนะคะ
โดยยืนยันว่ารายชื่อของรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่งและ สองของฝั่งเจ็ดพักจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ขณะที่งูเห่าที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังการโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและมีการมองว่ามีเสียงของพรรคอนาคตใหม่ร่วมอยู่ด้วยนั้น
พันนิกาก็ยืนยันว่าพักอนาคตใหม่ยืนพร้อมที่จะจับมือกันไปในทางเดียวกัน
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะมีงูเห่าเกิดขึ้นไปฟังเสียงค่ะ
ทุกคนรู้กันดีว่ามีงูเห่าก็คือมีเสียงที่แตกออกไปเจ็ดเสียงนะคะ
ว่าเราคุยกันภายในพักแล้วหลังจากการโหวตเราก็ยังคงมั่นใจว่าทางฝั่งเรา
ของพรรคเราไม่มีงูเห่าอย่างแน่นอน ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัย
เลขาธิการพักเพื่อไทยนะคะก็ได้กล่าวถึงการที่ประธานสภา
เป็นคนของพักประชาธิปัตย์จะมีน้ำหนักของคั่วการเมือง
มากน้อยเพียงใดนั้นนะคะนายภูมิธรรมก็บอกว่าวันนี้เพิ่ง
เริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ทางประชาธิปไตยค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงต่างเกิดขึ้น
เพราะว่าเสียงของรัฐบาลเองไม่ได้มั่นคงอะไรอย่างที่
เกิดงูเห่า หกถึงเจ็ด คนจากกระแสข่าวค่ะแต่ก็เชื่อว่าฝ่ายประชาธิปไตย
ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วสภาพแบบนี้ต้องเกิดคนอื่น
ส่วนอีกฝ่ายก็ต้องระวังตัวเช่นกันค่ะ ซึ่งการเมืองวันนี้นะคะ
ต้องดูทีละช็อตและวันนี้ยังไม่สามารถบอกได้
นายกรัฐมนตรีหากได้นายกรัฐมนตรีขึ้นมา
จะมีความชัดเจนขึ้นค่ะ ส่วนส่วนการเลือกรองประธานสภา
แทนรัศดรคนที่หนึ่งและคนที่สองวันนี้นะคะ
อย่างที่กล่าวไปในเบื้องต้นนะคะก็มีรายงานข่าว
และยืนยันตำแหน่งของรองประธานสภาทั้งคนที่หนึ่งและคนที่สองค่ะ
โดยในส่วนของพักพลังประชารัฐนะคะก็จะมีการเสนอชื่อ
ส่วนรองประธานสภาคนที่สองก็จะเป็นโคต้า
จากพักภูมิใจไทยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นนาย
ขณะที่ขั้วของเจ็ดพักการเมืองนะคะก็ประกอบไปด้วยพักเพื่อไทยพักอนาคตใหม่พักเสรีรวมไทยพักเพื่อชาติ
พักประชาชาติพักเศรษฐกิจใหม่และพักพลังปวงชนไทยค่ะ
ก็จะส่งนางสาวเยาวลักษณ์วงประพารัฐสสบัญชีรายชื่อของพักอนาคตใหม่ชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งค่ะ
ส่วนรองประธานสภาคนที่สองก็จะเป็นนายแพทย์ประสงค์บูรพงศ์ค่ะ
สสบัญชีรายชื่อของพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
ค่ะซึ่งแคนดิเดตของรองประธานสภาคนที่หนึ่งและคนที่สองของทั้งสองคั่วการเมืองนะคะ
ก็เดินทางมาถึงที่หอประชุมทีโอทีแล้วนะคะโดยเฉพาะนางเยาวลักษณ์นะคะ
ก็บอกว่าขอโอกาสหากมีสิทธิ์ได้เข้าไปในทำงานเป็นทำหน้าที่ในรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะคะ
ก็จะเป็นพลังผู้หญิงอีกหนึ่งเสียงนะคะที่ได้เข้าไปทำงานในสภาค่ะ
เช่นเดียวกับนายสุชาตินะคะที่บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่รองประธานสภาคนที่หนึ่ง
หากที่ประชุมไว้วางใจในวันนี้ค่ะทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงเช้าก่อน
การเปิดประชุมสภาอย่างเป็นทางการนะคะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี
ทางฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐ

ใช่ค่ะก็คือรองประธานคนที่สองนะคะ

ส่งคุณเยาวลักษณ์วงประภารัฐนะคะ

เป็นรองประธานคนที่ หนึ่ง และรองประธานคนที่
ส่งชื่อนายแพทย์ประสงค์บูรพงศ์สสบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทย
จับตาดูว่าวันนี้จะมีงูเห่าเพ่นพ่านหรือเปล่า
แต่ว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากกับเรื่องของการเมืองบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใด
อย่าลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน

ตอนนี้ประชาชนรออยู่นะครับ